ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้าน

ค่ะนะมีคนนึงเนี่ย

ผ่านสื่อมวลชนหน่อย นี่ฮะขี่จักรยานยนต์มากันสองคนนี่ผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนท้ายนะครับ
ผู้ชายคนนี้ลงไปเนี่ยหน้าบ้านในพื้นที่ตะบนบ้านโคกนะครับอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัด
หนองบัวลำพูนะฮะ อ่าแล้วมีช่วงไปจอดจักรยานยนต์แล้วเดินไปข้างบ้าน
ตะโกนด่าด้วย คือแล้วก็ขี่รถออกไปนะฮะแต่มันยังมีมันยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนที่บุกเข้ามาถึงในด้านในบ้านด้วยนะฮะ
อ่าเข้ามาแบบโอ้โหมาอารวาสอยู่
ด้านในบ้านเขาด้วยนอกจากตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ฮะเอามีด
มานี่ฟันประตูหน้าบ้านนี่ครับ คือเจ้าของบ้านเขายืนยัน
ว่าเขาไม่รู้จักนะฮะ แล้วมาก่อเหตุกับบ้านเขาทำไมสุดท้าย
เนี่ยเจ้าของบ้านวันนี้เราตามไปเจอมานะครับบอกว่าผู้ชาย
คนนี้เนี่ยน่าจะโกรธแค้นที่ลูกสาวของผู้ชายที่มาก่อเหตุ
เคยวิ่งมาชนจักรยานยนต์ของหลานชายของเจ้าของบ้าน แต่ทาง
เจ้าของบ้านเขาบอกเขาไม่รู้จักอะไรเป็นการส่วนตัวเลยนะกับ
กับคนนี้ ตอนนั้นเนี่ย เพื่อนเนี่ย ยืมรถจักรยานยนต์ขี่ไปตลาด
แล้วชายแปลกหน้าคนนี้ก็ยังตามมาขอเงินถึงบ้านนะหลังจาก
หลานสาวของเขาเนี่ยลูกสาวของเขาวิ่งมาชนรถจักรยานยนต์
ของหลานชายแต่ตกลงกันไม่ได้เพราะว่าทางเพื่อนของหลานชาย
ที่ยืมรถไปอะนะเป็นรถของหลานชายจริงเนี่ยเพื่อนเนี่ยยืมรถไปบอก
ให้ไปเอาใบรับรองแพทย์มายืนยัน เขาก็ไม่ไปเอามานะฮะ ค่ะ
สุดท้ายตกลงกันไม่ได้แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ไปแจ้งความ

อะไรครับ ปืนสั้นเหน็บเอวมา หรือหรือถือมาเลย ปืนสั้นค่ะ มันก็ มันถือมามันก็จอดหน้าประตูที่หน้าบ้านเนี่ยค่ะฉันก็อยู่ข้างในกับหลาน มัน ก็เริ่มแรกนะหลานชายนะให้เขายืมรถ แล้วเขาก็ยืมโบอันเพื่อนของหลานชาอืม ย
เขาก็ขับมาที่ตลาดก็ลูกพวกลูกกัน ใช่
ชนรถจ้ะ วันนี้เขาก็เลยมาเหมาเงินเขาเล่นตามหารถเขาก็เลยมาเห็นรถอยู่บ้านหลังนี้ อืม
ทีนี้เขาก็กลัวสิฮะ ไม่รู้ว่าจะย้อนมาอีกเมื่อไหร่นี่ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตำรวจสพสุวรรณคูหาลงพื้นที่มาบ้านหลังเกิดเหตุแล้ว
มาเก็บหลักฐานต่างมาเอาภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรเดี๋ยวจะเรียกตัวมาดำเนินคดีนะฮะ
เจ้าหน้าที่เลยฝากเอาไว้นะครับหากคนที่ก่อเหตุรู้ตัวหรือว่าญาติพี่น้องรู้ตัว
มาที่สพสุวรรณคูหาหน่อยหรือใครแจ้งเบาะแสก็หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอนะครับ